ทีนี้เมื่อวานที่เรานำเสนอข่าวไปมีตำรวจนายหนึ่งที่เขารอดชีวิตมาจากเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นตำรวจชุดแรกค่ะที่เข้าไปปะทะกับคนร้ายตรงจุดของ วัดป่าสัทธารวมที่มันอยู่ใกล้กับโรงเรียน
คือตำรวจในนี้พอรู้เหตุการณ์ปุ๊บเนี่ยก็รีบพยายามวิ่งเข้าไปที่โซนโรงเรียนก่อนเพื่อจะไปกันเด็กนักเรียน
เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่เด็กนักเรียนทำกิจกรรมเสร็จแล้วออกมาจากโรงเรียนพอดีเลย
คือถ้าเด็กออกมาเนี่ย ที่อยู่ตรงแถวท้ายวัดแล้วยิงคนเสียชีวิตระบาดเจ็บไปแล้ว ใช่ค่ะ

พี่วินมอเตอร์ไซค์ก็มาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นให้
แล้วก็พาเขาเนี่ยออกจากจุดเสี่ยงแล้วก็พาเขาส่งโรงพยาบาล
ตำรวจนายนี้นะคะก็คือสิบตำรวจโทกรกฎอำพันธ์เงินค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันปรับรามสพเมืองนครราชศรีมานะคะ
จริงแล้วเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังก็คือว่า
จริงเขาออกเวรแล้วเขากำลังจะกลับบ้าน
แต่พอดีมันมีสายแจ้งมาว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
แล้วผู้บังคับบัญชาก็บอกเขาว่าไหวไหมเขาเองก็ยินดี
อาสาที่จะเข้ามาช่วยระงับเหตุเจอกับคนร้าย
ทีนี้พอเขาได้เห็นภาพนี้เมื่อวานเขาก็บอกผ่านไทยรัฐทีวีไปแล้วอะค่ะ
ที่บอกว่า ถ้าใครเจอหรือใครรู้จักหรือว่าพี่มอเตอร์ไซค์คนนี้ดูอยู่
อยากที่จะเจอตัวอยากเจอตัวเป็นอยากจะขอบคุณอยากจะกอด
อยากจะบอกว่าขอบคุณมากเลยที่ทำให้เขาเนี่ยรอดชีวิตมาได้

ผมอยากที่จะแบบขอบคุณพี่คนนี้มากที่วันนั้นเห็นผมสำคัญว่าเออผมต้องรอดก็คือ
ตอนนั้นมีพี่เขาที่มาพยุงผมจากข้างหน้ากระจกตู้กระจกที่
หมาที่ผมหนีเข้าไปไม่ได้เพราะว่าห้องมันล็อกแล้วพี่คนนี้เนี่ยพี่วินมอเตอร์ไซค์นี่เก็ตก็มาพยุง
ผมมาเพื่อถึงจุดนี้ได้ในวันนี้คือผมขอบคุณไม่รู้จะขอบคุณยังไงครับช่วยชีวิตผม
ให้รอดจากจุดตรงนั้นได้ผมผมไม่รู้จะพูดยังไงผมรู้สึกว่าไม่รู้จะขอบคุณพี่ยังไงจนจนถึงที่สุดก็ผมอยากกอด
พี่เขาแล้วก็อยากบอกว่าพี่ถ้าวันนั้นผมไม่ได้พี่ครับผมไม่รู้ผมจะรอดไหมผมจะได้เจอหน้าหน้าภรรยาหน้าครอบครัวไหม คืออยากอยากเห็นหน้าเขา
อยากอยากเห็นพี่เขาตัวเป็นๆแล้วก็ผมผมอยากจะขอบคุณเขาไม่รู้จะด้วยด้วยหลาย ๆ วิธีที่อยาก
ตำรวจโทกรกฎขอไทยรัฐทีวีมาว่าอยากจะเจอ
ไทยรัฐทีวีจัดให้นะคะผู้สื่อข่าวเราไปตามหาให้เลยค่ะ

เจอ เจอพี่วินคนนี้คุณภูริพัฒน์ไปตามมาให้เลยค่ะ ครับ
พี่คนนี้ก็คือนายพัทธพลพรมอ่อนนะคะ
เขาขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ที่หน้าโรงเรียนบุญ
ฒนาตรงจุดเกิดเหตุนั่นแหละ ซึ่งอย่างที่เราเคยเล่าไปว่านายพัฒพลคนนี้ อ่า
เขาเป็นทหารในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย อ๋อตรงกับที่เราได้ข่าวเมื่อวานเลยว่า
เป็นทหารสามชายแดนใต้ แล้วเราก็ไม่รู้ว่า ใช่ที่บอกว่าชื่อพี่หนึ่งอะ
จะกลับชายแดนใต้หรือยังหรือว่ากลับบ้านเกิดที่บุรีรำไปหรือยัง
ใช่ค่ะแต่ว่ายังอยู่นะเราไปเจอ ไปเจอตัวจริงนะคะ ครับ
ซึ่งพี่เขาก็บอกว่าช่วงนั้นมันพักร้อนพอดีก็เลยมารับจ๊อปขับวิน
อ่าพอคุณภูริพัฒน์บอกไปว่าเนี่ยพี่จำได้ไหมพี่ไปช่วยตำรวจนายหนึ่ง
เขาชื่อสิบตำรวจโทกรกฎ เขารอดนะแล้วเขาก็อยากเจอพี่มาก
ที่พี่ช่วยเหลือเขาพอคุณพัทธพลรู้แบบนี้นะ
เดินไปที่วินเลยครับบอกหัวหน้าวินบอกผมขอเลิกงานวันนี้
ขอลางานเลย อ่า ไม่วิ่งแล้ว แล้วก็บอกคุณภูริพัฒน์บอกว่า
พาผมไปหาสิบตำรวจโทกรกฎที่โรงพยาบาลหน่อย นี่ค่ะ ครับ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูวินาทีแรกที่ผู้รอดชีวิตกับผู้ช่วยชีวิตเขาได้เจอกัน

นะบอกพี่ก็ดูดูดู ครับ ผมครับ ผมไม่ผมมีอะไรจะให้

เป็นเป็นเล็กน้อยผมไม่รู้ยังไงเลย

ยังไงแล้ว พูดไม่ออกเลยค่ะ ถ้าไม่ได้พี่ ขอคอยพี่โอ้ อยู่นี่แหละอยู่วินนี่แหละเห็นเห็นอยู่ ได้ไล่ให้นักเรียนเขาได้
มันเป็นอะไรในกระดูก ก็เบื้องต้นก็กระดูกกระดูกแตก กระดูกแตก เป็นกระดูกแตกแล้วก็คุณหมอซ่อมเส้นเลือดใหญ่ให้ด้วย แต่เบื้องต้นก็ก็ดีขึ้นตามลำดับครับ เดี๋ยว

เป็นความตื้นตันใจในเหตุการณ์ที่เลวร้ายเหลือเกิน

ตำรวจท่านนี้บอกนะฮะ

ที่บอกกับพี่ที่เขามาช่วย

ข้างข้างร้านแถวนั้นน่ะครับ

คนที่เขาช่วยชีวิตกันแล้วได้เจอกันเนี่ย

หันมาก็เจอโดนโดนยิงนี่ว่า

เลยวิ่งไปช่วยพยุงออกมาจากนั้น

จุดนั้นแหละที่ผมคิดว่าผมไปคนเดียว
แล้วถึงเวลาปุ๊บมันมีคนมาช่วยเราคือ
คือเราก็คิดจะช่วยคนอื่นแล้วเราก็ประทับใจที่เออมีคนจะช่วยเราด้วย อยากขอบคุณ ผมอยากขอบคุณ

เลือด แต่แค่คนละสี ครับ สีดำกับสีกากี

ตารื้นครับเขากอดขอบคุณกันอยู่หลายรอบมากเลยนะคะ
นี่ผมก็น้ำตาคลอแล้วเนี่ยเห็นแล้วก็ตื้นตันใจ
จริงมันเป็นภาพความสวยงามที่เขาบอกว่าฟ้าหลังฝน

มันเป็นแบบนี้แหละซึ่งภรรยาของสิบตำรวจโทกรกฎเองก็เข้ามา
ขอบคุณพี่วินคนนี้คุณพัทธพลคนนี้เป็นอย่างมากนะคะ
ร้องไห้เลยอะแล้วก็บอกเลยว่าถ้าไม่ได้พี่วันนั้น
หนูไม่รู้เลยวันนี้หนูจะอยู่ยังไงสามีจะยังอยู่ที่นี่กับหนูหรือเปล่า
ซึ่งทั้งคู่ก็พูดกันอยู่อีกสักพักนึงแล้วก็ให้คำมั่นสัญญากันด้วยนะคะว่า
เดี๋ยวถ้าหายดีออกจากโรงพยาบาลเมื่อไหร่เนี่ยนัดเจอกันอีกนะ
อยากเจอกันแบบที่ร่างกายแข็งแรงกันด้วยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย
ถึงขั้นออกปากชื่นชมนายพัทธพลพี่วินคนนี้เลยค่ะ
กล้าเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บถึงแม้จะรู้ว่าคนร้ายมีอาวุธหนัก
แล้วตัวเองก็เสี่ยงถึงชีวิตเหมือนกัน
เขาก็ให้กำลังใจนะคะว่าอยากให้เป็นคนที่มีจิตใจดีทำความดีแบบนี้ต่อไป
ถ้าติดขัดสิ่งไหนแจ้งมาเลย
แจ้งมาที่สาธิตปิตุเตชะ รมชกระทรวงสาธารณสุขนี่แหละ โดยหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยนะคะ พี่วินพัฒพลคนนี้เขาก็บอกกับคุณภูริพัฒน์นะว่าพอรู้ผ่านวิทยุแจ้งข่าวอะว่าคนร้ายจะขับ ครับ
ตัวเขากับเพื่อนวินนี่ก็ฮีโร่เหมือนกันนะคุณ
เขาเอายางรถยนต์มาขวางเอาไว้
คือทำทุกทางที่จะสกัดกั้นคนร้ายถึงแม้เขาจะเป็นแค่พลเมืองธรรมดาคนหนึ่ง

ใช่เนี่ยเห็นยางไหมคะเขาพยายามเอายางมาสกัดกั้นวางวางวางวางเอาไว้
ซึ่งคนร้ายก็ผ่านมาจอดรถตรงนั้น
แล้วก็นาทีนั้นก็คือสิบตำรวจโทกรกฎนั่นแหละยืนกั้นทางอยู่
พอคนร้ายเห็นตำรวจก็เลยกราดยิงจากในรถออกมา
ตำรวจโทกรกฎถึงได้โดนลูกหลงตอนนั้นนะคะ
นี่ฮะที่เราวงแดงไว้เนี่ยนี่คือ จังหวะนี้เลย
ตำรวจโทกรกฎพยายามยืนขวางทางคนร้ายไว้
เพราะดีจริงนะคะที่ไม่ถึงชีวิตเขา
ถามพี่วินว่าตอนนั้นคิดอะไรอะพี่ไม่กลัวเลยจริงเหรอ
คนร้ายมันกราดยิงรัวขนาดนั้นเขาบอกว่า
ตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกถามว่ากลัวไหมก็กลัว
แต่คิดแค่อย่างเดียวว่าต้องเอาตำรวจที่บาดเจ็บออกจากวิถีกระสุนให้ได้ก่อน
มันไม่ควรมีความสูญเสียเกิดขึ้นมากกว่านี้แล้ว
ครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะว่าพี่เขาก็เป็นทหารด้วยใช่ไหม

รับราชการอยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้ด้วย

จะอยู่ในหน้าที่ไหนทำงานอะไรนะขนาดไหน
ณตรงนั้นจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ไม่มีความสำคัญแล้ว